สิบเก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด น้องหญิงณมรี
การยาวิราชวัยสิบเก้าปี
เสียชีวิตปริศนากระโหลกศีรษะแตกสมองบวม
หลังกลับจากเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สุรพลดามราคำคนขับรถเทลเลอร์
ชายคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องหญิงยอมรับอาสาพาไปส่งที่บ้าน
แต่ระหว่างทางน้องหญิงกระโดดลงมาจากรถเอง
แต่ญาติไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุพ่อเข้าแจ้งความกับตำรวจบางปะอิน
ขณะที่น้องหญิงถ่ายคลิปสุดท้ายในสถานบันเทิง
เธอนั่งดื่มกับเพื่อนสาวและชายอีกสามคน
กระทั่งตีสี่แยกย้ายกลับบ้าน
ออฟอาสาขับรถไปส่งที่บ้านทั้งที่เธอไม่รู้จักมาก่อน
สนทนามระหว่างน้องหญิงกับพี่สาวและคลิปเสียงกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ

พ่อน้องหญิงมั่นใจว่าลูกสาวถูกฆาตกรรม
เช่นเดียวกับพี่สาวที่ตัดสินใจโพสต์เฟซบุ๊ก
เพราะเชื่อว่าน้องสาวเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
พ่อทำทุกวิถีทางหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลูกสาว
ในที่สุดตำรวจเรียกออฟคนขับรถเทลเลอร์มาสอบปากคำ
เจ้าตัวปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องกับการตาย
ยืนยันไม่ได้ทำไม่ดีไม่ร้ายน้องหญิง
ขณะที่เป็ดสิมรินาทรอดรำเพื่อนคนสนิท
ยืนยันว่าเธอไม่ได้เป็นนางนกต่อ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่พบค้อนเหล็กเหน็บอยู่ข้างประตูฝั่งคนขับรถเทลเลอร์
สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สุบินยาวิราชแห่ศพลูกสาวเรียกร้องขอความเป็นธรรม
หลังพบข้อพิรุธหลายอย่าง

น้องหญิงถูกตีด้วยของแข็งที่ท้ายถอย
ครอบครัวยืนยันจะเผาศพลูกสาวก็ต่อเมื่อได้รับความเป็นธรรม
อดคล้องกับผลชนสูตรของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
และสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม

น้องหญิงถูกทุบตีด้วยของแข็งไม่มีคม
ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเนี่ยระบุมาแล้วว่าผู้ตายถูกตีด้วยของแข็งไม่มีคมเนี่ยที่ศีรษะสองแผลเนี่ยและยังมีที่ไหล่มีอะไรอีกมันก็ครบองค์ประกอบสิ่งสำคัญคือ ในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ตายอยู่กับนายออฟคนเดียว ออฟถูกแจ้งข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย

ส่วนเป็ดถูกตั้งข้อหาฐานให้การสนับสนุน

ผลตำรวจเอกศีวรามรังสิพรามณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น
ลงมาดูแลคดีนี้ด้วยตัวเอง
เพื่อไขความกระจ่างให้ครอบครัว

สั่งย้ายตำรวจระดับผู้กำกับถึงรองสารวัตรสามโรงพักเข้ากรุ

สองพันห้ามร้อยหกสิบสอง สารชั้นต้นยกฟ้องออฟและเป็ด
เนื่องจากโจทย์พิสูจน์ให้หายสงสัยไม่ได้ว่า
น้องหญิงถูกตีศีรษะด้วยอะไร

อุทธรพิพากษากลับจำคุกตลอดชีวิตออฟฐานฆ่าผู้อื่น
ให้เหตุผลข้อต่อสู้ของจำเลยมีข้อพิรุษสงสัยไม่น่าเชื่อถือ
ไม่สามารถหักล้างพยานหลักฐานของโจทก์ได้
คดีนี้สิ้นสุดเมื่อ ห้า ตุลาคม สองพัน
สารดีกาพิพากษายืนตามสารอุทธรณ์
จำคุกตลอดชีวิตออฟคนขับรถเทลเลอร์
ปิดคดีน้องหญิงตกรถเทลเลอร์ปริศนา
คืนความยุติธรรมให้ครอบครัวของผู้สูญเสีย